จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนได้ไหมครับ

แล้วก็ปีนขึ้นไปอยู่ บน เสาส่ง สัญญาณแบบนี้พ่อลงไหวไหม
สูงมาก คุณเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานเป็นชั่วโมงชั่วโมง ใช่ค่ะ
นี่เป็นเหตุที่น่าหวาดเสียวเขานั่งอยู่แบบนี้
ทำท่าเหมือนจะกระโดดแล้วก็นั่งซึมเศร้าอยู่
ทีนี้ภรรยามาช่วยเกลี้ยกล่อมด้วยการโทรศัพท์ขึ้นไปคุยกับสามี

น้อยใจว่าภรรยาไม่มีเวลาให้ตัวเขาเอง
แล้วก็น้อยใจหาว่าภรรยาจะไปมีคนอื่นนี่
ภรรยากับลูกชาย มาเกลี้ยกล่อม

จนกระทั่งสามารถนำตัวผู้ชายคนนี้
ลงมาจากเสาสัญญาณได้นะครับ

ภรรยาก็บอกว่าเธอมาอยู่กับฉันนะ
แล้วก็ฉันไม่ไปไหนหรอกฉันจะดูแลลูก

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้พอลงจากเสาสัญญาณได้

ก่อเหตุจากกระโดดตึกของโรงพยาบาลนางรอง
นี่ครับเป็นเหตุที่ตำรวจภูทรนางรอง
จังหวัดบุรีรำพร้อมหน่วยกู้ภัย
ก็ต้องรุดไปที่โรงพยาบาลนางรองแล้วครับ
หลังรับแจ้งว่ามีคนคิดสั้นจะกระโดดตึก
เมื่อไปถึงก็พบผู้ป่วยชาย
นั่งอยู่บนระเบียงระเบียงชั้นสี่ของตึกศัลยกรรมชายนี่คุณ

ตำรวจกู้ภัยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล

ก็ได้วางแผนกันในการเอาเบาะยาง
มาวางด้านล่าง ตรงจุดนี้
เพื่อเป็นการรองรับนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะก็คือตำรวจได้ประสาน
แล้วก็นำตัวภรรยาของผู้ชายคนนี้มาอีกรอบหนึ่ง
มาช่วยพูดเกลี้ยกล่อมให้ผู้ชายคนนี้ใจเย็นลง

ภรรยาก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าผู้ชายคนนี้คือนายปอนอายุยี่สิบเจ็ดปี
เพิ่งจะก่อเหตุปีนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์
สูง แปดสิบ เมตร เมื่อสองวันก่อน
เป็นภาพข่าวที่เราได้เห็นกันนะครับ
แล้วก็จากเหตุการณ์ครั้งนั้นเมื่อช่วยนำตัวลงมาได้แล้ว
ก็ส่งมาตรวจรักษาสภาพร่างกายและจิตใจ
ที่โรงพยาบาลนางรองก่อนที่จะมาก่อเหตุอีกครั้งนะครับ
ในครั้งนี้ภรรยาใช้เวลาเกลี้ยกล่อมก็นานเกือบหนึ่งชั่วโมง
ก่อนที่นายปอนจะเริ่มใจเย็นลงนะครับ

ก่อนที่จะเดินตรงไปหาภรรยานี่ฮะในจังหวะนี้ฮะ
แล้วก็ภาพเดิมคุณเหมือนภาพเดจาวู
คือมันย้อนกลับมาอีก ภาพซ้ำมากอด
แต่ทีนี้ก็สะบัดตัวออกไปอีกนะครับ
สะบัดตัวออกไปอีกปีนออกไปอีก
ภรรยาพยายามที่จะบอกว่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เกลี้ยกล่อมกันอยู่อีกนานคุณ

จนกระทั่งนี่ฮะ เขาก็เริ่มกลับเข้ามานะครับ
กลับเข้ามาเดินมาหาภรรยาอีกครั้ง
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรีบคว้าตัวเอาไว้
แล้วก็ส่งตรวจรักษาทั้งสภาพร่างกายจิตใจ

ก็คาดว่านายปอนคือมีภาวะหวาดระแวง
สุ่มเสี่ยงที่จะคิดสั้นรอบสามก็เป็นได้

ใช่ครับเพราะว่าการที่เขาปีนขึ้นไปที่เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์น่ะ
เป็นการคิดฆ่าตัวตายรอบแรก
ภรรยาเคยเปิดเผยกับสื่อบอกว่า
สามีไม่เคยพูดถึงเรื่องของการจะฆ่าตัวตายเลย

อยู่ก็ไปก่อเหตุปีนขึ้นเสาส่งสัญญาณ
และครั้งนี้พอส่งรักษาที่โรงพยาบาลก็ก่อเหตุอีก

แต่เอาจริงนะคือทางภรรยาก็บอก

คือตัวเธอก็เพิ่งคลอดลูกมาห้าเดือนแม่ลูกอ่อนอยู่แท้ค่ะ
เวลาเนี่ยทุ่มไปกับการดูแลลูกแต่ว่าสามีก็อาจจะคิดมากนะ
ตอนนี้คุณหมอต้องส่งไปตรวจเรื่องของสภาวะจิตใจนะฮะ
ส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลนครราชศรีมานะครับ